มาอีกหนึ่งประเด็นนะที่เขาบอกว่าเส้นทางการเงินนี่ถ้าแบ่งเป็นสี่กลุ่มหนึ่ง
นั้นมันมีกลุ่มของผู้สื่อข่าวหรือกลุ่มนักข่าวด้วย
เขาบอกมันมีกลุ่มนักข่าวที่บิ๊กโจ๊กให้เงินด้วยหลักหมื่น

คือจากเว็บพนันออนไลน์ขยายผลมาถึงตำรวจแปดนายใช่ไหม

เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กชุดทำงานบอกกำลังจะขยายผลแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะ

จะมีทั้งพวกบัญชีม้ามีพวกอะไรแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มนักข่าวที่รับเงินจากทางบัญชีม้า

ใช่ซึ่งนักข่าววันนี้ก็ถามบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกว่าอ๋อผมเคยให้เงินนักข่าวจริง
อย่าใช้คำว่าเคยให้ผมก็ยังให้อยู่ก็ให้ทุกทีเวลาไปทำข่าวแต่เป็นเงินส่วนตัวของผม
ผมให้หมื่นนึงเป็นค่าข้าวกลางวัน
คือเหมือนเลี้ยงข้าวนักข่าวก็เรื่องปกติเพราะปกตินักข่าวไปทำข่าวก็ทำกันเป็นทีมใช่ไหม
ผมก็เลี้ยงข้าวเขาเลี้ยงลูกน้องด้วยเหมือนกันไม่ต่างกันก็กินกันสามสี่คนถามว่าเยอะไหมผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะ
ทีมข่าวเราก็เลยพยายามติดต่อไปนักข่าวไปที่นักข่าวสองคนที่บิ๊กโจ๊กยอมรับว่าเคยให้เงินครั้งละหมื่นบาทเป็นค่าข้าวนะคะ
คือทั้งสองคนก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ทนายอนัญชัยเองก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าถ้ามีนักข่าวถูกฟ้องหรือโดนหมายจับเนี่ยทนายอนัญชัยก็จะช่วยสู้คดีให้ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าแหมทีมหนึ่งสี่ห้าคนผมให้เงินหนึ่งหมื่นบาทผมว่ามันก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้มีนักข่าวคนไหนจะมาขอเงินหรือว่าไถเงินผมด้วย
เพราะว่าทางนักข่าวทุกคนก็จะบอกอยู่แล้วว่าเออมีเบี้ยเลี้ยงจากทางสถานีจากทางช่องอยู่แล้ว เงินที่ให้เนี่ยไม่ได้ให้สินบน ไม่ได้ถูกขอไม่ได้ถูกไถ ผมเข้าใจว่านักข่าวงานหนักเงินน้อย ผมก็เลยควักเงินส่วนตัวให้เป็นค่าข้าวก็แค่นั้นเอง
เอางี้ดีกว่า เอาแค่เฉพาะที่สโมสรตำรวจที่ใช้เป็นที่ทำงานเนี่ย สั่งข้าวกล่องวันละสองร้อยกล่องเนี่ย เดือนเดือนนึงก็ สองแสนห้าหมื่น บาทแล้ว แต่ก็เป็นเงินจำนวนที่ใช้เลี้ยงข้าวทั้งทีมงานตำรวจแล้วก็นักข่าวทุกคน ย้ำอีกครั้ง ทุกบาททุกสตางค์คือเงินของผม ไม่ใช่เงินหลวง ไม่ใช่เงินพนันออนไลน์ ถ้าอยากตรวจสอบตรวจสอบได้เลย
เวลาไปทำข่าวผมหลายๆวันเนี่ยพวกนี้เขายกทีมไปนะครับคือผมก็ไม่ได้ไปดูแลเขาหมดอะนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกัน สามสี่ คนที่ผมมองว่า กับ สี่ห้า วันมันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้วนะเออนะครับผมก็เห็นว่านักข่าวน้องๆเหล่านี้ เขาไม่เคยมาไถผมอย่างนี้ว่ะนะเขาไม่เคยมาขอเงินผมผมให้แค่นี้ตำรวจให้แค่นี้มันจะผิดตรงไหนวะ
ผมเป็นสารวัตรอยู่ชลบุรีเมื่อก่อนผมเรียกสื่อผมเป็นผู้กำกับใหญ่ผมเรียกสื่อผมก็บอกผมก็ให้ทุกทีอะนะเฮ้ยน้องเอาไปห้าร้อยค่ามารถสามร้อย ค่ามารถแต่มันไม่ใช่เป็นสินบนเนี่ย
นี่ค่ะเขาก็ชี้แจงไว้แบบนี้นะคะเราก็ติดต่อไปนักข่าวสองคนนะที่บอกว่าบิ๊กโจบอกว่าบิ๊กโจเคยให้เงินไปเลี้ยงข้าวก็ติดต่อได้ปกติแหละคนแรกโทรกลับมาหาทีมข่าวแต่ขอไม่ให้สัมภาพหรือพูดถึงประเด็นนี้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยอ่านรายละเอียดที่ทีมข่าวทักไปว่าอยากสอบถามประเด็นนี้นี้นี้แต่ก็ไม่ได้
ให้เงินหรือให้ข้าวก็ไม่ได้ต่างกันหรอก ถ้ารับเงินแล้วมีความผิด นักข่าวที่กินข้าวของบิ๊กโจ๊กที่สโมสรตำรวจวันนี้และวันอื่นๆ ก็ผิดเหมือนกันหมดเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
และถ้ามีนักข่าวคนไหนถูกดำเนินคดีจากกรณีนี้เนี่ยบอกผมเลยเดี๋ยวผมช่วยสู้คดีเอง
รวมถึงการออกสื่อ ถ้ากินข้าวผิด เงินก็ต้องผิด ถ้าถ้าเงินผิดข้าวก็ต้องผิดด้วย ครับ แค่นั้นแหละครับ นักข่าวเนี่ยที่ที่ที่เขาจะขอตรวจสอบเนี่ยผิดข้อหาอะไรเลยครับ ข้อหาอะไรรับสินบนเหรอครับ มันไม่ใช่ เขาให้มาเนี่ยไปให้สินน้ำใจ ก็คือเอาไปกินข้าวกัน พวกนี้นี่ไม่ชื่อว่าเป็นการให้สินบนนะครับ มันไม่มีการผิดข้อหา
ผมว่าคุณจะดำเนินคดีข้อหาอะไรครับเดี๋ยวก็โดนอีกแล้วครับพนักงานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ยบอกผมมานะ ถ้าใครโดนคดีเนี่ย บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะช่วย
ทีนี้เรื่องของประเด็นที่มีเงินจากนักข่าวเงินมาให้นักข่าวจากบัญชีม้าที่มีการขยายผลซึ่งตรงนี้ชุดสืบสวนบอกว่ากำลังขยายผลอยู่เนี่ยนะฮะ

แต่ที่บิ๊กโจ๊กบอกคือ หมายถึงเงินส่วนตัวของผมใช่ไหมฮะเพราะนักข่าวไปถามว่าคือความจริงแล้ววันนี้พี่ยุทธสรยุทธสุทัศนจินดาเนี่ยได้คุยกับบิ๊กโจ๊กตอนเช้า

ในรายการกรรมกรข่าวของพิยุทธ์พิยุทธ์ก็เลยถามว่าเอ๊ะเนี่ยมีข้อมูลว่าชุดสืบสวนเขาขยายผลเรื่องเครือข่ายบัญชีม้าหรือว่าเงินพนันออนไลน์เนี่ยมันไปถึงนักข่าวเนี่ย

โจ๊กก็เลยบอกแต่ว่าบอกออกมาเนี่ยเป็นชื่อนักข่าว

แต่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะฮะ
บอกว่าที่ชุดสืบสวนเขาบอกมีสื่อมีนักข่าว
ที่ได้เงินจากบัญชีม้าหรือจากทางเว็บพนันออนไลน์

คุณอัจฉริยะบอกไม่ขอก้าวล่วงการทำงานของตำรวจก็แล้วกัน
แต่ใครทำผิดต้องรับผิดชอบ

จะมีการขยายผลเช็คบินไปถึงนักข่าว เพราะพบว่า
กลุ่มคนที่รับเงินจากบัญชีม้า จากเครือข่าย ที่ได้รับเงินไปเนี่ยมันมีทั้งหมด
ที่เป็นแบบขบวนการใหญ่เลยนะ
เครือข่ายทั้งหมดเนี่ยหกร้อยห้าสิบคนนะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีกลุ่มของนักข่าวอยู่ด้วย
ซึ่งกลุ่มนักข่าวเนี่ยที่รับเงิน

ในสำนวนคดีหรือตามติด
กลุ่มนักข่าวที่จะไม่ค่อยถามคำถาม
เป็นนักข่าวที่รับเงินมาเขียนข่าวโจมตีฝั่งตรงข้าม
โดยมีข้อมูลว่าจะได้รับค่าจ้างเขียนแล้วก็เผยแพร่ข่าว

ส่วนจะเป็นนักข่าวในสังกัดไหนบ้าง
ให้ตำรวจออกมาชี้แจงเองก็แล้วกัน
อันนี้ข้อมูลจากคุณอัจฉริยะนะฮะ

เพื่อที่จะดูแลกันช่วยเหลือกันเหมือนกับดูแลลูกน้องนะฮะ
ในการไปทำงานตามที่ต่างนะฮะ

ซึ่งเรื่องนี้ต้องไปถามทางสมาคมสื่อด้วยนะ
ใช่ค่ะก็พอมีประเด็นนี้มาปุ๊บ
เรียกปั๊บเลยนะคะเจ็ดสมาคมวิชาชีพสื่อเรียกประชุมกันเลย

ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
แล้วก็ให้คนนอกมาเป็นประธานด้วย

ทั้งที่มีชื่อนักข่าวที่บิ๊กโจ๊กเอ่ยถึง

ถ้าเจอว่าใครมีพฤติกรรมขัดจริยธรรม

ไม่ว่าจะเป็นสินน้ำใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะให้ต้นสังกัดดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะคะ
อันนี้เป็นข้อความที่เจ็ดองค์กรสื่อออกแถลงการร่วมกันค่ะ
ในเรื่องการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
โดยมีผู้แทนจากสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ
สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
และสมาคมสภาวิชาชีพกิจการการแพร่ภาพและการกระจายเสียงประเทศไทย

วิชาชีพสื่อมวลชนขององค์กรสมาชิกองค์กรละสองคนนะคะ

นี่คือ หก คณะกรรมการนะคะ ที่จะต้องสรรหาบุคคลภายนอกมาเป็นประธานคณะกรรมการอีกหนึ่งคน
รวมไปทั้งหมดคณะกรรมการมีเจ็ดคนด้วยกัน อืม
ข้อที่สองค่ะในแถลงการบอกว่า
ขอให้องค์กรต้นสังกัดที่ถูกระบุว่ามีนักข่าวรับเงิน

แล้วแจ้งต่อสาธารณะให้ทราบด้วย

ทำตัวเป็นนักข่าวเพื่อส่งข่าวต่อไปยังสำนักข่าวอื่น

ไม่ซื้อข่าวจากบุคคลแบบนั้นนะคะ

กรณีที่มีนักข่าวมีส่วนผัวพันหรือเกี่ยวข้องกับการรับเงินธุรกิจผิดกฎหมาย

ก็จะต้องตรวจสอบเรื่องจริยธรรมวิชาชีพ
ส่วนความผิดตามกฎหมายให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดำเนินการ

ขอเรียกร้องให้บุคคลที่เป็นอดีตนักข่าวที่ทำหน้าที่ส่งข่าวต่อให้สำนักข่าวอื่น
แสดงตัวตนให้ชัดเจนว่าการรับเงินนั้นเป็นค่าจ้างหรือค่าตอบแทนในการทำข่าว

แสดงตัวให้ชัดว่าเป็นแบบไหนกันแน่
คุณชวรงค์ลิมปัธมปานี
ประธานสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติบอกว่า
ให้เงินกับนักข่าวหรือนักข่าวไปรับเงินจากแหล่งข่าว
ไม่ว่าจำนวนเงินจะมากน้อยแค่ไหน
นี่ถือว่าละเมิดจริยธรรมของสื่อมวลชนแล้วค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้องค์กรสื่อยอมรับไม่ได้นะคะ
อยากให้ทุกองค์กรตรวจสอบด้วยว่านักข่าวในสังกัดของตัวเอง

แต่เอาทุกกรณีเลยไปตรวจสอบกันมา
ตกลงว่าจะให้มอบหมายให้ให้องค์กรสภาวิชาชีพนะครับ
มีทั้งคนที่เป็นอยู่ในวิชาชีพแล้วก็เป็นคนภายนอก
ที่เป็นที่ยอมรับของสังคมเข้ามาด้วย
แล้วก็คงจะมีการกำหนดระยะเวลา
ชัดเจนว่าจะสอบกันใช้เวลาเท่าไหร่ยัง
แล้วก็เพื่อให้เกิดความกระจ่างในเรื่องนี้ต่อไป
ส่วนทางด้านของอาจารย์มานะตรีรยพิวัฒน์นักวิชาการด้านสื่อมหาวิทยาลัยหอการค้า
ก็บอกนะคะว่ากรณีนี้เนี่ยมันสะท้อนชัดเลยล่ะ
ให้องค์กรสื่อต้องกลับมากวาดบ้านตัวเอง
ถ้าเป็นเรื่องนี้โอเคมันเป็นเรื่องตัวบุคคลก็ต้องจัดการที่บุคคล
เพราะเรื่องรับเงินแหล่งข่าวมันมีมานานอยู่แล้ว
แต่มาในยุคโซเชียลหลายสิ่งมันก็เปิดเผยออกมาง่ายขึ้น
เรื่องนี้อาจจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ผิดจริยธรรมแน่นอนค่ะ ข่าวเนี่ยถ้าสังเกตดูคือหน่วยงาน ถ้ารับแล้วมีข้อมูลโยงได้ว่ารับจากส่วยพนันจริงๆ อันนั้นก็คงต้องผิดกฎหมาย
ที่ผ่านมาหลายเคสหลายกรณีเนี่ย
เจ้าของสื่อถ้าเกิดว่าโดนตัวขององค์กรวิชาชีพ
โดยส่วนใหญ่ก็จะ take action ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ
เพราะว่าในองค์กรวิชาชีพสื่อเนี่ยก็มาจาก
ของของสื่อแต่ละสำนักเองอยู่แล้วด้วย